อย่างเช่นคนที่ขายอาหารข้าวแกงทั่วไปเนี่ยนะครับก็ช่วยกันในการปลุกจิตสำนึกให้กับลูกค้าคือมีอยู่ร้านหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองถ้าเกิดลูกค้าไม่ใส่หน้ากากมาไม่ทำการป้องกันตัวเองแล้วเราก็ไม่ให้ขายไม่ส่งอาหารให้แล้วที่สำคัญถ้าอยากจะกินจริงไม่ใส่หน้ากากใช่ไหมงั้นรอเลย๑๔วันค่อยมาซื้อ
เนี่ยที่ร้านนี้แหละครับร้านข้าวแกงเจ๊เฮียงถนนเทศบาลสิบตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเจ็ดทับหนึ่งตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองฮะ
ติดป้ายใบเบอร์เริ่มประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าได้รับทราบเลยนะครับกับมาตรการในการขายข้าวแกงในยุคโควิด สิบเก้า
คือผมพูดเพิ่มเติมเข้าไปเพื่ออะไรรู้ไหม

ถ้าคุณไม่ใส่หน้ากากคุณไปยืนอยู่ร้านนี้

แล้วก็อีกป้ายหนึ่งเป็นป้ายข้อความว่า
การุณายืนนอกแถวกั้น

ไปจ่อหน่อยขอดูหน่อยมีอะไรกันบ้าง
แต่ยุคนี้สมัยนี้คุณไม่ต้องทำขนาดนั้น
เขาจะมีพื้นที่เป็นพื้นที่ปลอดภัย
คุณยืนนอกแถวกั้นเอาไว้ไม่ต้องเข้าไปใกล้ขนาดนั้นนะครับ
แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวม
อีกป้ายหนึ่งจัดให้ป้ายที่ระบุว่า
โปรดทราบลูกค้าที่มาซื้ออาหาร
ท่านใดไม่ใส่หน้ากากอนามัยทางร้านไม่ตักอาหารให้จนกว่า
คนที่ใส่หน้ากากอนามัยเขาจะซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วคุณถึงจะได้โอกาสในการตักอาหาร
แล้วโปรดนะครับยืนห่างกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตร

ถ้าคุณไปร้านนี้แล้วก็ร้านไหนไม่ว่าร้านไหนคุณใส่หน้ากาก
ไม่งั้นพ่อค้าแม่ค้าเขา ไม่ขาย ให้นะ จริง เขาไม่ ขาย
นี่มันง่ายกว่ากันเยอะเลยนะเพียงแค่คุณสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
ไปถามนางธนูสิริพันธ์หรือว่าเจ๊เฮียงนะครับ
ทำให้ตอนนี้จำเป็นมากแล้วจำเป็นจริงที่ต้องทำตามมาตรการในการควบคุมของทางรัฐบาลอย่างเคร่งครัด

โดยเธอเนี่ยเปิดขายข้าวแกงเนี่ยนะมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว
ลูกค้าขาจรขาประจำมายืนรอต่อคิวแน่นร้านทุกวัน
เห็นแบบนี้แล้วไม่สบายใจเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดสิบเก้าไง

ก็เลยต้องสร้างมาตรการแบบนี้ขึ้นมานะครับ
แล้ววัตถุดิบที่ใช้ของเธอเนี่ยเธอบอกว่าซื้อใหม่นะ
วันต่อวันไม่มีของค้างคืนรับรองความสดสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอน
เอาเป็นว่าเล่าให้ฟังบางป้ายฟังดูอ่านดูแล้วมันอาจจะขำ
แต่นั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำในช่วงนี้จริง
ถูกต้องแล้วรวมไปถึงติดตามข่าวสารทุกวันนะคุณผู้ชม